ติดตามความพร้อมของทีมชาติไทยก่อนจะลงแข่งขันเกมบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบสองนะครับ
เปิดราชบังคลากีฬาสถานเจอกับทีมชาติจีน
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดให้ได้ชมกันวันพรุ่งนี้นะครับ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที
สุพนัทเหมือนตาเองก็บอกนะครับว่า ไทยชุดนี้เองเนี่ยก็ปรับตัวร่วมกันไม่ยาก
ซึ่งการซ้อมในช่วงเมื่อวานที่ผ่านมานะครับ ก็ใช้เวลาชั่วโมงครึ่งเหมือนเดิมครับ
หลายคนสงสัยเรื่องของการแต่งตั้งกัปตันทีมสองคนว่าใครจะสวมปลอกแขนในแมตช์
ไหนล่าสุดคุณนวลพันธ์ล่ำซำผู้จัดการทีมยืนยันให้ธีรทรบุญมาทันนะครับ
ทำหน้าที่เป็นกัปตันในเกมกับจีนเพราะว่ามีสไตล์ดุดันเป็นของตัวเองและคิดว่าเหมาะสม
ส่วนชนะทิพย์สงกระสินจะเป็นกัปตันในเกมเยือนสิงคโปร์นะครับ
ซึ่งทีมไทยก็จะลงซ้อมวันนี้เป็นทางการนะครับที่สนามแข่งขันจริงที่ราชมังคลากีฬาสถานเวลา ห้าโมงเย็นนะครับ
ดูผลงานของสองกัปตันทีมชาติไทยครับในบอลโลกรอบคัดเลือก
ชนะทิพย์สิบเจ็ดนัดนะครับยิงไปหนึ่งลูกแล้วก็จ่ายอีกหนึ่งแอสซิส
ไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองมีโอกาสที่จะเดินทางเข้าไปถ่ายทำ นักเตะทุกๆคนด้วยนะครับ
เพื่อมาทำกราฟิกใช้ในการประกอบการถ่ายทอดสด
ก็เรียกเสียงฮากันได้นะครับเพราะว่าบางคนเคยถ่ายแล้วแต่เป็นเยาวชน
บางคนก็เคยถ่ายแล้วตอนติดทีมชาติชุดใหญ่ก่อนหน้านี้นะครับ
ตัวที่มาทีหลังนะครับพวกค้าแข้งต่างแดนก็เพิ่งจะได้ถ่าย

แล้วก็บอกว่าไทยชุดนี้เนี่ยดีมากปรับตัวไม่ยากนะครับ
ส่วนสุพนัทเหมือนตามองว่าไทยยุคของมาโนโพกิ้งนักเตะดูดีกว่ายุคของอากิระนิชิโนะ
แล้วก็ตั้งเป้าขอผ่านเข้ารอบไม่ได้มองว่าต้องยิงให้ได้กี่ประตูครับ
ครับ โอเคครับ
จริงผมว่าก็อาจจะด้วยเวลานะตอนนั้นแล้วก็ตอนนี้ครับอาจจะ
อะไรเงี้ยก็อาจจะเป็นอ่า
ช่วงที่ดีขึ้นกว่าแต่ก่อนครับผม
ก็แน่นอนครับเราก็อยากที่จะคว้าชัยในในทุกครั้งที่ลงเล่นอยู่แล้ว
แล้วก็อยากที่จะผ่านเข้ารอบต่อไปให้ได้ครับ
ไม่ครับอยากให้เข้ารอบต่อไปมากกว่า
ก็เสียงเชียร์ของแฟนบอลไทยจะกลับมากึกก้องอีกครั้งหรือเปล่านะ
คำตอบอยู่ในวันพรุ่งนี้แล้วนะครับสิบหกพฤศจิกายน สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ
ก็อยากเชิญชวนแฟนบอลชาวไทยทุกคนไปร่วมเชียร์ทีมชาติไทยของเรากันนะครับ
ลงสนามเจอจีนในเกมบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบสองที่ราชมังคลากีฬาสถานนะครับ
ไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองถ่ายเท่าสด
ส่วนใครอยากไปสนามจริงนะครับก็บัตรตอนนี้ยังมีจำหน่ายอยู่นะครับ
ก็รีบจับจองเป็นเจ้าของกันได้เลยครับ